เหตุป่วนในพื้นที่ภาคใต้นะครับที่จังหวัดนราธิวาสนั้น
คนร้ายลอบวางระเบิดทหารพรานขณะออกเดินสำรวจในพื้นที่
ครับ คนร้ายลอบวางระเบิดทหารพรานกรมทหารพรานที่ สี่
บนถนนสายเจาะไอร้องสุงัยปาดีจังหวัดนราธิวาส
จากการตรวจสอบพบเสาไฟฟ้าถูกระเบิดจนหักเสียหายครับ
มีเศษชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในกล่องเหล็ก
น้ำหนัก สิบ กิโลกรัม จุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารตกกระจายเกลื่อนถนน
ก่อนเกิดเหตุทหารพรานรวม ยี่สิบ นายนะครับเดินตรวจสอบบนถนน
หลังได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายดักลอบสังหารเจ้าหน้าที่
เมื่อใกล้ถึงจุดเกิดเหตุประมาณร้อยเมตร
คนร้ายใช้วิทยุสื่อสารจุดชนวนระเบิดแสวงเครื่องที่ซ่อนเอาไว้
จนเกิดระเบิดขึ้นแต่ไม่มีผู้ได้รับอันตรายครับ
ขณะที่ทหารพรานที่ สี่สิบสี่ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำกำลังกว่า ห้าสิบ นาย
เข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายในอำเภอสายบุรี
ระหว่างนั้นมีชายสามคนวิ่งออกมาจากใต้ถุนบ้าน
หนึ่งในสามคนร้ายได้ใช้ปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่หวังเปิดทางหลบหนี
เจ้าหน้าที่จึงยิงตอบโต้ทำให้นายฮานาฟีนีลออายุ สี่สิบเอ็ด ปี แกนนำระดับสั่งการในพื้นที่เสียชีวิตทันที
ส่วนอีกสองคนหลบหนีไปได้
และที่อำเภอมายอนายอับดุลเลาะสาและอายุ สามสิบสาม ปี อดีตอาสาสมัครรักษาดินแดน
ถูกคนร้ายยิงศีรษะเสียชีวิตก่อนชิงรถจักรยานยนต์ไป
ก่อนเกิดเหตุนายอับดุลเลาะขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพักไปหาเพื่อน
ระหว่างทางถูกคนร้ายดักยิงเสียชีวิต
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ระดมกำลังสกัดรถจักรยานยนต์ทุกคันในพื้นที่
เกรงคนร้ายนำไปประกอบระเบิดสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่